อันนี้คือแผลที่ตัดไปเนอะสิบเอ็ดปีนะป้านะ
อันนี้โอ้ตัดใต้เข่า

เป็นแผลเพราะว่าเบียดกับขาเทียมแล้วที่เราใช้มานานจนหมดอายุ
คุณป่า มันแตกแล้วเอาฟองน้ำรองแล้วก็เอาก๊อตเทปพันสายไฟนี่รองไว้เต็มเลย มันแตกหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ป้าเดี๋ยวก่อนอันนี้คือรอยอะไรคะ?
รอยผ่าค่ะที่มันเน่า
เป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะต้องโดนตัดขาอีกข้างหนึ่ง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็มขวด

ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลย

รายการที่เป็นขวัญใจของชาวรากย่าแล้วก็นักสู้ชีวิตทั่วประเทศครับ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาเจอกันวันนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นวันดีของเราชาวไทยทุกคนทีเดียวนะครับ

ปกติสงการตามประเพณีไทยนี่ก็คือสามวัน

แต่ถ้าเกิดเปิดรายการร้องได้ให้ล้านมาดูกัน
เราจะมีกันตลอดไปค่ะ
พูดถึงวันสงกรานนี้จริงแล้วไม่ใช่เป็นวันขึ้นปีใหม่อย่างเดียวนะครับ

จากบ้านจากครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มาทำงานที่ต่างจังหวัด

ส่วนใหญ่ก็กลับภูมิลำเนาค่ะ

เจอหน้าเจอตาถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ก็เป็นเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่ดีงามนะฮะ
แล้วก็มีการละเล่นที่ฮิตไปทั่วโลกทีเดียวนั่น
รักษาประเพณีอันดีงามของไทยเอาไว้นะครับ
ให้ลูกหลานเขาได้สืบต่อเล่นกันต่อไปนะครับ

เราก็รักษาประเพณีของรายการของเรานั่นก็คือ
เราช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับ
ให้เงินทุนสูงสุด๑ล้านบาท
สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ใครก็ได้ที่สมัครเข้ามาได้รับเลือกขึ้นมาบนนี้
ก็เหมือนอย่างเขาคนนี้นะครับ
ครั้งที่แล้วพูดคุยกันไปแล้วก็ประทับใจเหลือเกิน
ประทับใจในชีวิตคู่ที่ฟันฝ่า
ประทับใจในการประคับประคองกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา
ไปดูภาพชีวิตของเขากันสักนิดไหมคะ

สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิริยะศรีม่วง อายุ ห้าสิบสอง ปี
ตอนนี้อาศัยอยู่กับภรรยาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี พิการ ขาด้วน
ตอนนี้ผมมีอาชีพปลูกผักสวนครัวขายครับ
ให้ภรรยาเขาใส่รถพ่วงไปขายภายในหมู่บ้าน

บางวันก็ได้วันละสี่สิบห้าสิบบาท
พอเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว
สำหรับเงินส่วนนี้ก็พอกินพอใช้ไปวันๆนะครับ
ฉันชื่อนางประยูนสุนทรวิภาคค่ะ

ฉันไปทำงานก่อสร้างแล้วฉันเหยียบตะปู

คุณหมอบอกว่าเป็นโรคเบาหวานก็ถูกตัดขาค่ะ
หลังจากที่ป้าโดนตัดขาได้ไม่นาน
ลุงก็เป็นโรคกระเพาะรั่วทะลุได้รับการผ่าตัด
ตอนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแขนขาไม่มีแรงครับ
คุณหมอก็บอกว่าเส้นเลือดมันแตกในสมอง
หลังจากที่เส้นเลือดในสมองแตก
ลุงก็เป็นอำมพลึกมาจนถึงปัจจุบันนี้
ป้าแกก็คอยดูแลแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เกี่ยวกับงานภายในบ้านคนเดียวหมด
แล้วก็ดูแลตัวลุงดีมาก
ลุงก็เลยคิดว่าจะทำยังไงก็ได้
ที่จะให้ลุงหายให้ไวที่สุดเพื่อมาช่วยป้าทำงาน
ลุงก็เลยพยายามดูแลตัวเองและทำกายภาพบำบัดมาโดยตลอด
กว่าจะดีขึ้นมาถึงขนาดนี้

คอยเช็ดอุจจาระปัสสาวะอะไรแล้วก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ

ตอนนี้สงสารมากครับเพราะแกต้องลำบาก
ตั้งแต่ขาปลอมไม่ค่อยดีเนี่ยแกยิ่งลำบากมากเลยครับ
เดินไปก็เดินไม่ถนัดแล้วก็เดี๋ยวก็ล้ม
บ้างแล้วก็ปวดแล้วก็ปวดบางที ไปขายผักอะไรเนี่ย

ล้มบ่อยมากครับช่วงนี้ล้มบ่อย
เพราะตอนนี้ขามันแตกมันเสียหมดแล้ว

ถ้าตายแทนได้ผมก็อยาก จะตายแทนเขา

เพราะว่าเขาเป็นคนดีมากครับ ตอนนี้มีหนี้เงินกองทุนหมู่บ้านเพื่อนำเงินมาซื้อเป็ดซื้อ
เลี้ยงแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่ง

เพื่อให้ป้าเขาเอาไปขายผักในหมู่บ้าน
รวมๆแล้วก็เป็นหนี้อยู่ สี่หมื่น บาท
ถ้าได้เงินมาผมจะเอานำเงินไปใช้หนี้
แล้วจะเอาเงินไปทำขาให้ป้า
ป้าก็จะได้มีอุปกรณ์ในการใช้ทำมาหากินต่อไปครับ

คู่รักทรหดก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ
และตอนนี้นะครับเขาก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะครับ
คุณวิริยะสองผัวเมียผู้มีลมหายใจเป็นของกันและกัน

ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มากับลมหายใจของคุณวิริยะนะครับ
คู่ทุกคู่ยากนะครับป้าประยูนนะครับ

รักกันตั้งแต่สุขภาพยังดีนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่รักต่างวัยนะคะสำหรับคู่นี้

ตอนนี้แผลที่ตัดขาไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็พองค่ะเพราะมันเสียดสีกันแล้วมันพอง

ถ้ามีขาใหม่แล้วน่าจะดีขึ้นไหมคะอาการพอง
จะนิ่มขาขาใหม่จะนิ่ม

ได้ไปลองได้แต่ได้ยินเขาล่ำลือมาว่ามันจะนิ่มแล้วก็จะดีขึ้น ป้ายูนเดี๋ยวจะขอดูแผลสักหน่อยนึงฮะ ไหนป้าแกะแผลให้หนูดูนิดนึงค่ะ อันนี้คือแผล ที่ตัด ที่
ไปเนอะสิบเอ็ดปีนะป้านะอันนี้ โอ้ตัดใต้เข่า นี่จุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งค่ะ
เป็นแผลเพราะว่าเบียดกับขาเทียมแล้ว
เราใช้มานานจนหมดอายุป้าเปิดก๊อตให้หนูหน่อยเถอะ

อันนี้ก็พองค่ะ พอง
พองเสียดสีเนื่องจากเราเดินแล้วทิ้งน้ำหนัก

เอาฟองน้ำรอง เอาฟองน้ำรองโอ้ย คุณ

ฟองน้ำลองแล้วก็เอาก๊อตเทปพันสายไฟนี่ลองไว้เต็มเลย

ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งขานี้เนื่องด้วยกระแทกแล้วเจ็บนะ
ก็เลยต้องทิ้งน้ำหนักไปที่ขาอีกข้างหนึ่ง
ก็ทำให้ขาอีกข้างหนึ่งเกิดแผลเหมือนกัน
โอ้ป้าเดี๋ยวก่อนอันนี้คือรอยอะไรคะ?
รอยผ่าค่ะที่มันเน่า
แล้วที่แปะตรงนี้ไว้ล่ะฮะ
อันนี้ก็เป็นแผลค่ะนี่เป็นแผลมันลอก

คือถ้าไม่ล้างทุกวัน

เป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะต้องโดนตัดขาอีกข้างหนึ่ง

ณตอนนี้ที่จะต้องทำกันอยู่ทุกวันเลยคือล้างแผล

ข้างในที่เห็นขาวเป็นดวงนี่คือเป็นน้อง

เป็นหมดมีความเสี่ยงที่อาจจะต้องโดนตัดขาอีกข้างหนึ่ง

ค่ะ
ขอให้การแข่งขันของลุงยะวันนี้
พาขาใหม่กลับมาให้ป้าให้ได้
เพื่อรักษาขาที่เหลืออยู่ข้างเดียว

ตัวลุงเองก็ประสบปัญหา

วันนี้ก่อนมา

ก็จะสู้ให้เต็มที่นะครับ

ความกลัวเกาะกินใจเราบ้างไหมคะ?

กลัวจะร้องไม่ค่อยถูกอะไรอย่างนี้

สมมุติว่าคุณวิริยะบอกผมว่าต้องการแปดหมื่น

มันได้แค่สี่หมื่นได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย
ระหว่างต้องเอาไปใช้หนี้กองทุนหมู่บ้านสี่หมื่น
กลับไปทำขาให้ป้าประยูนเนี่ย

อันดับแรกผมก็

ถ้าทำขาแล้วเรามีแรงทำงาน
เราก็ ค่อย เอาเงินไปผ่อนให้เขาก็ได้ครับ
เรื่องหนี้สินตอนนี้ก็ต้องอยากได้แต่ขา
ก็คือต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงก่อน

มาเพื่อขาความจำเป็น

อะยังไงซะวันนี้ต้องให้ได้ขาให้ได้อย่างนี้ไหมฮะ

คุยว่าไงบ้างไหนเล่าให้หนูฟังหน่อย
ก็บอกว่าพ่อจะทำให้เต็มที่นะแม่

ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็กลับบ้านได้เท่าที่ได้ครับ
สองคนนี้ระหว่างป้ายูนกับลุงยะ
ใครคิดมากกว่ากันระหว่างทางที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ย

แกก็อยากได้มากครับ แกก็ คงคิดอยากได้ มาก
แล้วสุขภาพลุงวันนี้มาเป็นยังไงบ้าง
ก็เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
กลับไปบ้านนี่ได้ซ้อมเพลงบ้างไหมจ๊ะ ที่นอนไม่หลับตื่นมาตีสองตีสามก็มาหัดร้องเพลงมาซ้อมร้องเพลงครับ อยากให้ร้องอยากให้ร้องให้ถูกอะครับ อืม
ถูก เยอะ ก่อนมาแข่ง กับแข่งไปแล้วสองเพลงเนี่ยแล้วก็กลับมาแข่งใหม่เนี่ย อันไหนเครียดกว่ากัน ก่อนมาแข่งยังไม่เครียดเท่าขนาดนี้ อันใหม่นะครับ ครับ วันนี้คือจะได้แล้วอะคือมีโอกาสจะคว้าไว้แล้วคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้อะอย่างนี้ อยากให้ผ่อนคลายสักนิดหนึ่ง อยากให้รีแลกซ์สักนิดหนึ่งเพราะว่า

เป็นหัวใจสำคัญของลุง

ช่วย
เพราะว่าจะให้เดินมาลำบากเหลือเกิน
พูดอะไรก็ได้ให้เป็นกำลังใจ
หลังจากป้าพูดหรือจุ๊บแบบบลูทูธแล้ว

เพลงนี้ขาไม่ขา
ขึ้นอยู่กับเพลงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะป้านะ
มาพูดอะไรให้ลุงยะฟัง

คือทุกวันนี้ยังนอนกอดกันอยู่ไหม

ก่อนนอนมีหอมแก้มไหม?

ถ้าได้ขาถ้าร้องได้แล้วได้ขากลับไปหลังจากนี้

หอมค่ะ อ่า

จะหอมแก้มทุกคืนหลังจากนี้
สัญญาก็จะหอมแก้มทุกคืนค่ะ

ชอบไหมคะ

ชอบไหมคะ?
ชอบครับชอบ ระหว่างนี้มันไกลป้ายังหอมไม่ได้งั้นเป๊กหอมลุงไว้ก่อนเลยได้ไหมคะ
จะได้หายตื่นเต้น

ก็คิดซะว่ามันเป็นการแข่งขัน

จะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการแข่งขัน

ตอนนี้มีสิทธิ์เหลือตัวช่วยอีกสองตัว
ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่เพลงที่สาม
สามารถซื้อขาให้ป้ายูนได้เลยนะครับถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท มาเลยครับ
มาแล้วจ้ะอินโทรเพลงนี้ขาไม่ขาก็ขึ้นอยู่กับเพลงนี้ฟังไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
พอรู้จักครับพอรู้จัก พอเห็นข้างบ้านเขาชอบเปิดเพลงนี้เปิด นะครับ
ข้างบ้านเขาชอบเปิดบ่อยตอนข้างบ้านเปิดเราแอบร้องตามบ้างไหมลุงยะ

ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้ต้องตัดสินใจไปตามขั้นตอนนะครับ
คุณวิริยะก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับนั่นก็คือถ้าหยุดก็รับสองหมื่นบาทที่มีอยู่
แต่ถ้าสู้ต่อนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นสี่หมื่นแต่ถ้าร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่จะถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
เหลือหนึ่งหมื่นบาทแล้วยุติการแข่งขันนะครับคุณวิริยะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณวิริยะจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่า สู้ครับ สู้ครับ
สู้แล้วนะครับยังมีสิทธิ์ ในตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า

เหลืออีกสองแผ่นป้าย จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ สู้ค่ะ
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
ถ้าเรียก ลดมาห้าพัน เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพัน แน่นอน ผม
พี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตา กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวี
วัน เกิดนานไป นี้
หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชมชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาล

อยากขอร้องให้น้องเรียกเวียบฝืนใจ
อยากขอร้องให้น้องเรียกเวียบฝืนใจ
เอาหน่อยคนหนุ่มและน้อยขอกำลังใจ

อยู่ด้วยกันยี่สิบปี ไม่เคย แยกกันเลย
ถึงทะเลาะกันบ้างปกติ แต่ก็คุยกันด้วยเหตุผล ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารักแท้จริง

เสียงครับ เสียง มาถึงนี่แล้วมาถึงขั้นนี้แล้ว
ก็ต้องสู้ครับต้องสู้